สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้นะคะประเทศไทยมีฝนน้อยลง
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแผนจะไปเที่ยวทะเลบางแสน
หรือทะเลฝั่งภาคตะวันออกนะคะไปได้เลยค่ะ
ฟ้าฝนเป็นใจฟ้าเปิดฝนน้อยแตกต่างจากภาคใต้นะคะ

แต่สัปดาห์หน้าจะมีฝนกลับมาตกเข้าในประเทศไทยอีกครั้งนะคะ
เนื่องจากอิทธิพลของพายุนอกประเทศนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตนะคะจะเป็นตัวดีนี่นะคะ
ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ทะเลอันดามันของประเทศไทยค่ะ

ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ต้องเผชิญกับพายุโซนร้อนคริสโตบอลค่ะ

ทำให้น้ำท่วมฉับพลันเกือบมิดบ้านเรือนของประชาชนเลยค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมถ้าสุดสัปดาห์นี้จะเดินทางไปเที่ยวไหน
อย่าลืมนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเดินทางด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ